คุณผู้ชมคะมาดูอีกคลิปหนึ่งที่มีการพูดถึงในโซเทียล
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าตกอกตกใจเวลาเข้าห้องน้ำ
คุณนั่งชักโครกไปอยู่ดีมีงูโผล่มาจาก ชักโครก อืมค่ะ
และที่น่าตกใจก็คืองูโผล่มาแล้วฉกด้วยนะ
โชคดีไม่ใช่งูมีพิษนะคะก็เลยไม่ได้เป็นอันตรายอะไรมาก
เขาก็เลยออกมาเตือนว่าก่อนคุณจะนั่งชะโครก

จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ

ว่ามีงูโผล่มาจากชักโครกโผล่มาฉกเขาเลยค่ะ
ข้อความบอกว่าพลาดไปแล้วอันตรายอากาศร้อน
เพื่อนส่งมาให้ดูโดนฉกไปแล้ว
เข้าห้องน้ำกดชักโครกก่อนนะ
นี่ก็เป็นข้อความในลักษณะของการเตือนว่า
ก่อนคุณจะนั่งลงไปเนี่ยกดชักโครกซะก่อน
แล้วก็ภาพนี้ก็ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเทียลนะคะ
คนก็ตกใจสิแล้วก็แชร์เรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ออกมาโพสต์ยืนยันว่าตัวเองนี่แหละ
เป็นคนที่โดนงูฉกในห้องน้ำ
แต่ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คคนอื่นนำภาพไปแอบอ้างในโลกโซเทียล
คนที่ถูกงูฉกในห้องน้ำเปิดเผยกับทีมข่าว
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีแบบนี้ค่ะ
บอกว่าภาพงูในชะโครกที่เห็น
เป็นภาพที่ถ่ายไว้ในห้องน้ำที่บ้านเมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นแก้ปัญหาก็คือนำน้ำร้อนไปเทลงในชักโครก
พอเทน้ำร้อนปุ๊บงูก็หายไปปั๊บนะคะ
แต่ล่าสุด สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ขณะที่จะเข้าห้องน้ำในบ้านชั้นล่าง
จู่ก็มีงูโผล่ขึ้นมาฉก

หมอบอกว่านี่โชคดีนะ ไม่ใช่งูมีพิษครับ
เป็นงูหลามหรืองูเหลือมในลักษณะแบบนั้น
ตอนนี้คนในบ้านยังระแวงกันอยู่เลยค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นภาพแบบนี้มีเลือดด้วยนะครับ
คนในบ้านเขาระแวงไม่กล้าเข้าห้องน้ำ
คิดว่างูเนี่ยน่าจะมาจากท่อระบายน้ำ

ว่าประชาชนที่ถูกงูกัดต้องตั้งสติ

แล้วก็ให้รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
แต่ภาพนี้คือ มันน่าตกใจไง อืมค่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วก่อนเข้าห้องน้ำ

ไม่ต้องกดหลายครั้งเพราะว่าเปลืองน้ำ
ตอนนี้รัฐบาลเขารณรงค์ให้ประหยัดน้ำด้วยนะคะ